เหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะครับ
คนร้ายขับรถมาดักมาดักรอคู่อริ

ไล่ยิงคู่อริขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็มีแฟนสาวซึ่งท้องหกเดือนนั่งซ้อนท้าย
ปรากฏกระสุนปืนถูกฝ่ายหญิง

ส่วนคนร้ายสารภาพแบบนี้ครับ
บอกว่าเขาแค้นฮะแค้นผู้ชาย
เพราะผู้ชายเคยมาข่มขืนแฟนผม
ทีนี้ผมก็เลยจะมาดักล้างแค้นมาดักยิง
ผมไม่ได้ตั้งใจยิงผู้หญิงที่ท้องนะ
แต่ผมตั้งใจจะยิงไอ้ผู้ชายที่มันมาข่มขืนแฟนผมนั่นแหละ

อ่าเนี่ยเขาแค้นส่วนตัวนะฮะไม่ยอมบอกตำรวจฮะ

คือตำรวจสพบางคล้ารับแจ้งเหตุนะครับ
มีการไล่ยิงกันจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ศูนย์บางคล้าที่ตำบลหัวไซอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
มีการประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วย
โดยนายปียพงศ์พุกศรอายุ สามสิบห้า ปี
ซึ่งเป็นคนในตำบลหัวไซแล้วก็เป็นผู้เสียหาย
ยืนรอให้การแล้วก็พามาชี้จุดเกิดเหตุ
ก็พบปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดนะครับ

นายปียพงศ์อยู่พร้อมกับ เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
คือเขาเล่าเหตุการณ์แบบระทึก
ให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้ครับ
สีดำแดงทะเบียนกไก่ทถุงแปดศูนย์ห้าเก้าฉะเชิงเศร้านู่นนะฮะ

มาพร้อมกับนางสาวกนกวันนากรอายุสามสิบห้าปีแฟนสาว
ซึ่งตั้งคันได้หกเดือนด้วย
กำลังจะไปส่งแฟนท้องที่บ้านในพื้นที่อำเภอราชสาร
พอผ่านมาถึงถนนหน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์
มาเจอกับรถของนายสันติสุขใจฮวบอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ขับรถเก๋งโตโยต้ายาลิสสีดำทะเบียนกไก่ททหารสามเจ็ดสี่สระแก้ว
มาจอดดักรออยู่ตรงจุดนี้
ทันทีที่เขากับแฟนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
นายสันติสุขซึ่งนั่งอยู่ในรถได้ชักปืนยิงใส่ทันทีนะครับ

เขาก็รีบขับรถจักรยานยนต์หลบหนีมาตามเส้นทางหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏ
จนมาถึงเขตอำเภอราชสาร
ผู้ก่อเหตุก็ขับรถไล่ตามมาติดนะครับ
แล้วก็ใช้ปืนยิงซ้ำอีกที
ทีนี้ครับกระสุนปืนมาโดนแฟนสาวของเขานะฮะ

คมกระสุนเจาะเข้าชายโครง
ก่อนที่คนร้ายหรือว่านายสันติศุกร์จะขับรถหลบหนีไปนะครับ

ทีนี้เรื่องของคดีนะครับร้อยตำรวจโทวิรัติเกื้อกูล

ซึ่งบ้านอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับ

เขานั่งดื่มกาแฟอยู่บริเวณหน้าบ้าน

จากนั้นนะครับก็เห็นนายปียพงศ์และแฟนสาว

ขอให้ช่วยนำแฟนสาวที่กำลังตั้งท้องหกเดือน
ไปส่งโรงพยาบาลราชสารให้หน่อย

มันยิงหน้าบ้านผมน่ะนัดหนึ่ง

กำลังยืนกินกาแฟอยู่ใช่ไหมครับ

กำลังยืนกินกาแฟอยู่ ได้ยินเสียงปืน
เราก็ก้มดูเฮ้ย ตอนนั้นได้ยิงกี่นัดพี่ นัดเดียว
ตรงหน้าบ้านผมนะ ได้ยินนะหน้าบ้านเลย
นัดหนึ่งเฮ้ยแต่รถมันวิ่งไวแท้ว่ะ
ไล่กันมาเลยเออไล่กันมาเลยเฮ้ยสงสัยมีเรื่องแน่
เว้ยเราก็ก้มดูถือแก้วกาแฟมาด้วย
แล้วก็ไปดู เฮ้ยไอ้หาสงสัยมีเรื่องแน่
เว้ย พอถึงนี้ได้ยินเสียงปั้ง ปั้งปั้ง ประมาณกี่นัด ประมาณสี่นัดถึงห้านัดเนี่ย สี่ถึงห้า

เนี่ยฮะเขาได้ยินเสียงปืนไล่ยิงกัน สี่ห้า นัดนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองฮะนายสันติสุขใจฮวบมือปืนที่ก่อเหตุนะครับ
ก็ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวนี่คนนี้ฮะคนใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยนะครับ
มอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรบางคล้าให้การรับสาภาพแบบนี้
บอกว่าที่มาดักยิงก็เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนายปิยพงศ์เคยข่มขืนแฟนสาวของผม
จนทำให้ผมแค้นและครั้งนั้นเองก็ทำให้นายปียพงศ์
ถูกดำเนินคดีจำคุกมา สี่ถึงห้า ปีแล้ว หลังจากที่นายปิยพงศ์พ้นโทษออกมา
ก็ยังพยายามมาหาเรื่องผมบ่อยครั้งทำให้ผมเองเนี่ยก็เจ็บแค้นครับ
ผมเลยตัดสินใจมาดักยิงเพื่อล้างแค้นสางแค้นให้มันจบไปนะฮะ
ย้ำนะครับว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงผู้หญิงท้องหรือว่าแฟนของนายปียพงศ์
แต่ตั้งใจยิงนายปียพงศ์คนเดียวแต่กระสุนมันพลาดไปถูกแฟนสาวของเขา
สุดท้ายนะครับผมเลยตัดสินใจเข้ามอบตัวเพื่อยอมรับความผิดที่ทำลงไปนะครับ
ส่วนอาการบาดเจ็บของนางสาวกนกวันนากรอายุ สามสิบห้า ปีที่ตั้งครรภ์หกเดือน
ถูกยิงเข้าบริเวณชายโครงซ้ายหลังเกิดเหตุถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลราชสาร
ก่อนถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพุทธโสธรล่าสุดคุณ อาการปลอดภัยแล้วนะครับ ค่ะ
แต่ว่าหมอยังห่วงเด็กในคันเพราะว่าผู้เป็นแม่เสียเลือดมาก
ขอให้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลย